ติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับการแสดงโขนถือเป็นศิลปะชั้นสูงของคนไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นในการแสดงมหรสบสมโพธิ
เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จึงได้มีการจัดเตรียมการแสดงโขนเพื่อเทิดพระเกียรติเอาไว้หลายชุดด้วยกันนะครับ
เป็นโขนเรื่องรามเกียรทั้งชุดพระรามข้ามสมุทรชุดยกรบ
และชุดรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระรามข้ามสมุทรยกรบ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ได้รับการพิจารณาและคัดเลือกจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร
ให้เป็นการแสดงสำคัญที่รวมอยู่ในการแสดงมหรสพสมโพธิ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรบริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เนื่องจากการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่ในหลวงราชการที่ เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักการสังคีตกรมศิลปากร
จัดแสดงเนื่องในงานต้อนรับพระราชอาคันตุกะอยู่เสมอ
ซึ่งใจความสำคัญเป็นการดำเนินเรื่องเหตุการณ์สำคัญ
ที่พระรามยกไพร่พลไปทำสงครามกับทศกัณฐ์และได้รับชัยชนะ
วายสดุดีสรรเสริญพระบารมีถวายพระพรชัย
เสมือนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ

เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความสุขสงบร่มเย็น
โดยการแสดงชุดนี้ได้นักแสดงจากนาฏศิลป์สำนักการสังคีต
นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศทั้ง สิบสอง แห่ง
และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กว่า สี่ร้อย ชีวิตมาร่วมแสดง
โดยมีครูฝีมือดีด้านนาฏศิลป์ครูมืดประสาททองอาราม
ผู้ชำนาญการด้านนาฏศิลป์ไทยเป็นผู้ควบคุมการแสดงทั้งหมด
ซึ่งตัวครูมืดเองยอมรับว่าแม้ความรับผิดชอบครั้งนี้จะเป็นภาระอันใหญ่หลวง
แต่ก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเตรียมการทุกอย่างให้ครบถ้วน
เพื่อให้สมพระเกียรติ พร้อมกับเอ่ยทั้งน้ำตาว่า
การได้อยู่เบื้องหลังของพระราชพิธีอันสำคัญนี้ นับเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิต
เป้าหมายของเราก็คือเป็นชุดที่ต้องขอเป็นชุดที่ยิ่งใหญ่
ทุกชุดที่ออกแสดงจะต้องเต็มเวที ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ
แล้วก็มีความหมายทั้งสิ้นเฉพาะที่หน้าพระเมรุเนี่ยเป็นเป็นที่เน้นมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเราจะจัดตัวแสดงไปตัวสองตัวสามตัวไม่เหมาะ
เพราะเราจะต้องเพิ่มบุคลากรจริงตัวแสดงมันมีพระนางยักษ์ลิงตัวประกอบ
แค่นั้นเองเราก็เพิ่มจำนวนเพิ่มความสำคัญในรายละเอียดในการแสดง
เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองให้มันยิ่งใหญ่สมพระเกียรติจริงๆ
เป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนพวกเราเนี่ยเต็มใจ
เหมือนเช่นพวกท่านทุกคนที่ เต็มใจทำ
ด้วยความภาคภูมิใจและเต็มใจอย่างยิ่ง
ทุกคนมุ่งหมายเป้าเดียวกันคือพระองค์ท่าน
เป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต

เช่นเดียวกับธีรเดชกลิ่นจันทร์นักแสดงนาฏศิลป์อาวุโส
ที่ได้รับเลือกให้รับบทพระราม
ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต
เมื่อรู้ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีนี้
และแม้ว่าการแสดงโขนหน้าพระเมรุมาตร
จะมีนักแสดงมากถึง สี่ร้อย ชีวิต
แต่ก็รู้สึกมั่นใจว่าไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด
เนื่องจากทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
นั่นคือตั้งใจทำการแสดงชุดนี้
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
จริงแล้วมันเหมือนกับความ
ความใฝ่ฝันของนักแสดงคนหนึ่งเลยนะครับ
ที่จะได้ร่วมพระราชพิธีอันสำคัญของประเทศครั้งนี้

เพราะว่าการทำงานครั้งนี้
มันเป็นการทำงานที่ทุกคนทุกฝ่าย
จะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน
แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานครั้งนี้
ดังนั้นเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจมากครับนักแส
คนไม่ว่าจะมากเท่าไหร่ไม่ใช่อุปสรรคเลยครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจเพราะว่าทำเพื่อพระองค์ท่าน